ไปไหนไกลเลยแล้วมันไม่แผ่วลงเลยครับอยู่สมุทรปราการน่ะ
พระประแดงบ้างนักเรียนช่างไล่ฟันกันเข้าไปในร้านขายก๋วยเตี๋ยว
เจ้าของร้านบอกว่าโอ้โหตำรวจเข้มงวดได้มากกว่านี้ไหม
นี่ขนาดฉันอยู่ในร้านฉันนะ
ถ้าคุณผู้ชมเป็นเจ้าของร้านก๋วยเตี๋ยวจะรู้สึกยังไงฮะ
คุณโกครับเจ้าของร้านเล่าบอกว่าเมื่อวานช่วงเย็นขายก๋วยเตี๋ยวอยู่กับภรรยานะครับ
แล้วก็มีวัยรุ่นสองสามคนนะเป็นนักเรียนช่าง
ถีบมอเตอร์ไซค์ล้มกันอยู่ที่หน้าร้านแล้วก็วิ่งไล่ฟันกันเข้ามาในร้านนะครับ
นี่แหละฮะคนที่ถูกไล่มาขอให้ช่วยเลยนะแต่ไม่รู้จะช่วยยังไงครับ
ดีแล้วพี่โกที่ไม่ช่วยเดี๋ยวโดนลูกหลง
ไล่ล่าคู่อลิกันนะครับเพราะรถคู่อลิล้มอยู่หน้าร้าน
ก็เลยเรียกให้เจ้าหน้าที่เข้มงวดได้มากกว่านี้ไหมสมุทรปราการ

เขายังวนเวียนอยู่อย่างเงี้ยให้เขารีบออกมาระงับเหตุหน่อย